สำหรับเรื่องเกี่ยวกับพญาวานอนที่เขาหน่อ

เขาบอกว่าไปเจอพญาวานอน

คุณนึกภาพแบบนี้เหมือนเลยนะ

นำเสนอข่าวไปเราก็ต้องพิสูจน์ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ

ทุกวันเลยมีคนไปรอดูพญาวานอน

เพราะมาเป็นรถทัวร์เลย
และยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์

บางคนไปเที่ยวรอบนอกแล้วแวะเที่ยวเขาหน่อสักนิดนึง

ทีมข่าวของเราได้มีโอกาส

ได้มีโอกาสไปพิสูจน์

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กันยายน
เอาโดรนขึ้นไปเลยดูซิมีไหมพญาวานอน
พูดจริงมันมีป่าด้วยมันก็อาจจะมองยากนิดน
มองแบบนี้เขาหน่อสูงมากนะคะ
ใช่แล้วผู้สื่อข่าวของเราปีนบันไดขึ้นไปเจ็ดร้อยแปดร้อยขั้น
ขึ้นไปอยู่ห่างจากจุดที่เขาเคยมีภาพออกมาว่าเห็น
ห่างประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรแต่ก็ไม่เจอนะ ไม่เจอไม่เจอเลย
อันนี้นี่ตอนที่เห็นไหมคะเนี่ยผู้สื่อข่าวปีนบันไดแบบนี้คุณขึ้นไป
พยายามให้ใกล้ที่สุด พยายามจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมของเรา ได้ทราบความจริง เออค่ะ
แต่เอาเป็นว่าทั้งภาพโดรนเองก็ไม่เจอลิง
ผู้สื่อข่าวปีนขึ้นไปเองก็ไม่เจอลิง
ถามว่าเท่านี้พอไหมของมันต้องมีหลักการค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
เดี๋ยวเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อที่จริง
สัปดาห์หน้านายธนิษฐ์หนูยิ้มผู้อำนวยการนะคะ
ให้ข้อมูลว่าเอาอย่างแรกเลย
เรื่องประชากรลิงในเขาหน่อเขาแก้วปีหกหนึ่งค่ะ
สำรวจออกมามีประมาณ ห้าพันแปดร้อย ตัว และตัวที่ใหญ่ที่สุดล่ะมีไหม
มีค่ะน้ำหนักเขาประมาณสิบจุดห้ากิโลกรัม
ความยาวลำตัวฟุตครึ่งก็คือห้าสิบสี่เซนติเมตร
หางยาวอันนี้หางยาวหน่อยนะ ห้าสิบสี่เซนติเมตรขนาดเท่าตัวเขาเลย หางยาว
จากภาพถ่ายยังไม่สามารถระบุชนิดและขนาดของลิงได้

สำนักบริหารพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าดูภาพแล้วแหละ
แต่มันมองไม่ชัดนะชนิดไหนขนาดเป็นอย่างไร
เพราะมันไกลหนึ่งและสองที่มองว่ามันใหญ่เนี่ย
ท่านผอนะแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นมุมเสยหรือเปล่า
การที่เราถ่ายมุมเสยอย่างที่ฉันเนี่ยช่วงขาสั้น
เวลาอยากจะถ่ายภาพก็ต้องถ่ายภาพมุมเสย
เราจะได้สูงขึ้นจะได้ใหญ่ขึ้นเหมือนเช่นเดียวกัน
เฉกเช่นเดียวกันมันมองจากมุมสูงหรือเปล่า
มันก็เลยทำให้เห็นว่านี่เป็นลิงตัวใหญ่นะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะคนที่ทัวร์ลง
เขาบอกว่าหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ยังไม่มีใครเจอหรอก
พญาวานอนอะ ใช่แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะ
เขาบอกว่ายังไม่อยากให้คนไปเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนสัตว์
ไม่ทันแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะหกโมงเย็นเขาบอกว่า
ไม่มีใครเจอพญาวานอนแต่อย่างน้อยก็ได้เจอฝูงค้างคาวออกจากถ้ำ
เขาแก้วก็ได้เก็บภาพประทับใจ สวยเชียว
ถ้าใครไปเที่ยวจุดนี้คือจุดชมค้างคาวนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบอีกทีนึง
ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดภารกิจเรื่องทำหมันลิงอยู่
แต่ไม่ได้ถึงขั้นจะพลิกแผ่นดินหาให้เจอนะ
เขาก็เลยเตือนไว้ว่ากลัวว่าคนจะไปเยอะ

แล้วก็เป็นการทำลายธรรมชาติด้วย